มันเป็นความจริง

ยังไงบ้าง

ที่ว่าเขา หลอกลวง ก็ให้
การรับสารภาพทั้งหมดนะครับใน
กระบวนการครับเล่าให้ฟังละเอียดยิบครับ
ที่เคยไปให้การกับสื่อมวลชนอะไรไว้ทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งปวงน่ะ
ก็คือเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น ที่ทำไปเพราะ อยากได้เงิน
เหล่าแทนนายสับว่าปีเพิ่น
รถสีหยังผมบ่จักสีรถน่ะบ่มีรถ
มีแต่คนมามาเลขทะเบียนให้เบิ่งห้าหกแค่นั้น
ครูจอมทรัพย์จะเป็นแบบไหน
ครูจอมทรัพย์นี่นะ จะเป็นคนแบบไหน
เขาพูดว่ามารับแทนนะให้รับแทน

อยู่ๆถึงพูดถึงครูจอมทรัพย์ครับ
ว่าครูจอมทรัพย์ไปไปขับรถชนคนตายอยู่ที่เรนู
เขาบอกอย่างนี้ที่มาฮอดเมืองนครพนมเนี่ยนะ
นายสับวาปีกับนายสุริยาเนี่ยนะหรือครูอ๋องเนี่ย ได้สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
ซึ่งตรงกับทางตำรวจผมได้นำทั้ง ครูอ๋องคือนายสุริยาเนี่ย
ในสับวาปี นะมาเข้าเครื่องจับเท็จ
ผลของเครื่องจับเท็จก็บอกว่า คำรับสารภาพของเขาเนี่ยเป็นจริง
ก็คือเป็นการสร้างหลักฐานเป็นกระบวนการขึ้นมาจริงนะครับ
จากนั้นนะครับผมก็ขอครูจอมทรัพย์เข้าเครื่องจับเท็จอีกเหมือนกัน
ผลของเครื่องจับเท็จไม่สามารถอ่านได้ว่าครูจอมทรัพย์ให้การเป็นจริงหรือเท็จนะครับ
ในวันที่ผมไปพบกับทางเจ้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผมก็ทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นกระบวนการแล้วผมก็บอกทางตำรวจเองว่ามันเป็นกระบวนการที่มีการรับผิดแทนกัน
แต่ขอให้มองประเด็นนะครับ
การที่ครูจอมทรัพย์มาขอความเป็นธรรมนั้นมันเป็นคนละประเด็นกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะความคืบหน้าของคดีนี้เป็นการพลิกมุมบทบาทต่างกันกับต้นปีที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้คนที่เดินหน้าในการใช้กระบวนการตรวจสอบเนี่ยเป็นฝั่งของตำรวจนครพนมนะคะ
มีการแจ้งความเอาไว้ถึงสามสภด้วยกันในสามพื้นที่ แล้วก็แจ้งความเพื่อที่จะมีการตรวจสอบขบวนการ
คือทั้งแจ้งความเท็จ ทำพยานเท็จ คือทุกอย่างที่ปั้นขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยที่มันตีคู่กันมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะคะ
ที่ตรวจสอบครูจอมทรัพย์ครูจอมทรัพย์ขอรื้อฟื้นคดีแล้วก็มีการตรวจสอบว่าพยานหลักฐานต่างๆของฝั่งครูจอมทรัพย์นั้นจริงเท็จประการใด
คือมันตีคู่กันไปอยู่หลายเส้นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เส้นเรื่องเนี่ยมาเกาะอยู่ที่กลุ่มที่เป็นพยานหลักฐานของครูจอมทรัพย์ว่าถูก จัดตั้งขึ้น มีการจ้างวานกันจ่ายเงินให้ไปสารภาพให้ไปรับผิด
จริงๆแล้วถ้าสมมติเราตามข่าวนี้เราจะเห็นได้ว่ามีตัวละครเยอะนะคะในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ศาลมีการอ่านคำวินิจฉัยอันนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าจริงๆศาลก็กล่าวถึงนะคะแล้วตำรวจก็ใช้ประเด็นนี้สู้ว่าตัวละครที่มาเนี่ยมันทำให้น้ำหนักเนี่ยน้อยตัวละครสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นมานอกเหนือจากตัวครูจอมทรัพย์เองเนี่ยมี

ทางฝั่งกระทรวงยุติธรรมเองก็มีการสืบพยานหลักฐานลงพื้นที่เช่นเดียวกันสุดท้ายทั้งสองฝั่งนะคะขออนุญาตเรียกแบบนี้นะคะแม้ว่าเขาจะยืนยันว่าไม่ได้มีความขัดแย้งแล้วก็ตามแต่ภาพตอนนั้นคือตำรวจทำด้วยเส้นทางเส้นทางหนึ่งกระทรวงยุติธรรมทำด้วยเส้นทางเส้นทางหนึ่งทีนี้ต้องมาอยู่เส้นทางเดียวกันคือใช้กระบวนการเดียวกันว่าพอขึ้นศาลแล้ว

เดี๋ยวค่อยอธิบายผ่านสื่อ อีกหนึ่งส่วนค่ะคือภาคประชาชนเองนะคะวันนี้ก็ไปร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ตรวจสอบท่านดุษฎีเพราะว่าเป็นหัวขบวนในการรับเรื่องนี้แล้วก็ดำเนินเรื่องนี้แต่ว่าท่านก็มีทีมทำงานนะคะ
ทีนี้เราจะมาคุยกัน
เรื่องที่คืบหน้าคือสับวาปี
วันนี้เปลี่ยนบทบาทไปสารภาพอีกแล้ว
สารภาพว่ารับจ้างเขารับผิดแทน

แล้วเขาก็ออกหมายเรียกทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน

ครูอ๋องเพื่อนครูจอมทรัพย์โดนเรียกด้วย
ครูอ๋องนี่โดนพูดถึงเยอะสุดนะคะ
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับเราในรายการว่า

แล้วเดินต่อนี่มันกลายเป็นหนังอีกม้วนหนึ่งเลยนะคะ
แล้วหนังจะยาวหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบค่ะ

วันที่สิบเจ็ดเนี่ยเราคุยกับสองท่านนี้นะคะคุณผู้ชม
เขาไม่เจอกันค่ะไม่เจอดิฉันด้วยค่ะ

วันนี้ตามมาบอกมานั่งคุยให้เห็นหน้ากันหน่อยสองท่าน
ท่านแรกอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะ
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาด

อีกหนึ่งท่านรองประธานศูนย์ช่วยเหลือผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมนะคะ
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ใช้เวลาในอากาศอธิบายช่วงแรก เพราะจริงแล้วรายละเอียดยิบย่อยมาก

สารให้ลื้อฟื้นแล้วแต่ไม่เป็นผล

แต่พยานหลักฐานไม่พอฟังว่าไม่ผิด

ความหมายเวลาคนเอาไปพูดภาษาปากกัน

สารยันว่าครูจอมทรัพย์ผิด
หรือสารไม่รับรื้อฟื้นคดี

แต่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงคำพิพากษา

ไต่สวนที่ศาลจังหวัดนครพนม
จนสุดท้ายตัดสิน แล้วส่งมาให้สารดีกานะครับ

ซึ่งอันนี้เรียนถามนะคะ

อันนี้ความหมายผิดไหม

ลื้อฟื้นแล้วพยานหลักฐานไม่พอฟัง
ที่จะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาเดิมได้

พิพากษาครูจอมทรัพย์ว่าผิดแล้วต้องรับโทษ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดบอกว่านี่ไง

ทีนี้วันนั้นที่เราคุยกัน
ตอนแรกดิฉันก็คุยกับคุณมงคลกิจนะคะ
คืออันนี้ไปนั่งฟังตั้งแต่วินาทีแรกจนจบ

แล้วก็เล่าให้เราฟังแบบกระชับมากเลย
ว่าแบบเนี่ยแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดเป็นแบบไหน

เอาจนถึงตอนนี้ค่ะคุณมงคลกิจ

เรื่องส่วนตัวหรือเรื่องกระบวนการ เอางี้ก่อน
คือดิฉันไม่ได้หมายถึงจังหวะของวันที่สิบเจ็ดนะ
แต่หลังวันที่สิบเจ็ดมันเหมือนมันพลิกมาอีกแบบ
หลังวันที่สิบเจ็ดกรณีที่สารยืนยันคำตัดสินเดิม
อันนี้คือเราสู้ไปตามกระบวนการถูกไหมคะ

แต่พอหลังจากวันที่สิบเจ็ดมาเรื่อย
แล้วมีการแจ้งความกลับโดยตำรวจนครพนมแจ้งความกลับ
แล้วมาเปิดขบวนการเนี่ย

ไม่เสียเพราะว่าทราบตั้งแต่ตอนช่วงมกราอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าตอนนั้นกระบวนการดังกล่าวเขานัดสืบพยานแล้ว
เราก็บอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปว่า

เรารู้ว่าโอเคมันมีขบวนการรับจ้างติดคุก

อย่าเพิ่งไปจับ จำเลยทั้งหมด
เดี๋ยวจำเลยทั้งหมดจะไม่สามารถมาเบิกความที่ศาลได้

แล้วค่อยดำเนินคดีที่หลังก็ยังไม่สาย

เพราะว่ามีเรียนถามถึงตัวละครคือคุณสับวาปี

ว่าทำไมกระทรวงยุติธรรมไม่เอาคุณสับวาปีขึ้น

คำว่าเปิดมาคือเปิดมาในปีนี้นะคะ
แม้ว่าเขาจะไปสารภาพปีห้าเจ็ดก็ตาม
แต่มันผ่านสื่อนะคนเพิ่งรู้จักคุณสับวาปี

ตั้งแต่ต้นปีนะแล้วคุณมงคลกิจก็บอกว่า

แล้วถ้าจะมีการสืบขบวนการนี้

วันนั้นพูดแบบนี้ คนละประเด็นกันแยกประเด็นเป็นสองประเด็น
เดี๋ยวนะคะกระทรวงยุติธรรมกับทีมทำงานกระทรวงยุติธรรม

แล้วเขาทำอะไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็รู้ตั้งแต่ตอนที่เข้าเครื่องประมาณสัก

มกราก็รู้แล้วช่วงมกรารู้แล้ว
ทำไมดูแบบกระทรวงยุติธรรมไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้เลยอะ

แล้วทำไมเขาไม่พูดถึงคุณสับล่ะ
เพราะถ้าพูดปุ๊บมันก็จะเสียรูปคดีไง

มันมาเห็นตอนหลังจากสารท่านพิพากษา

เดี๋ยวมันจะยุ่งเหยิงไง ครับ ครับ งั้นเอาใหม่ ถามถามตัวละครเพิ่ม
ตกลงครูอ๋องเนี่ย ทางกระทรวงยุติธรรมและทีมทำงานของกระทรวงเนี่ย
ครูอ๋องคือใครคะครูอ๋องเป็นใครในเรื่องตอนนี้คะ
ครูอ๋องเหรอครับถ้าจะไปพูดตอนนี้ว่าเขาเป็น
อาจจะต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นหัวหน้าขบวนการในการรับจ้างติดคุก
เพราะว่าต้องอาจจะเพราะว่าเขายังไม่ได้ถูกคำพิพากษาถึงที่สุด

เพราะฉะนั้นจะไปพูดว่าเขาเป็นหัวหน้าขบวนการยังไม่ได้นะตอนนี้
เพราะเขาเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาณเวลานี้

แต่ทีนี้ที่ครูอ๋องอาจจะเป็นเนี่ยนะคะ

อาจจะเป็นที่ว่านี้เนี่ยอาจจะหลังจากวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหรืออาจจะตั้งแต่ต้นปี

เพราะว่าสารมันเขาเรียกว่ารับลื้อฟื้นคดีแล้ว
เราก็ต้องเตรียมพยานหลักฐาน
เราไม่มีเวลาที่จะไปยกเลิกเพราะกระบวนการมันไปแล้วไง

แต่ปรากฏว่ามันมีข้อบกพร่อง
แต่แต่ทางเขาก็ทำงานเต็มที่นะ

ตั้งแต่พรบรื้อฟื้นคดีอาญามาเนี่ย
ยังไม่เคยลื้อฟื้นคดีไหนได้สำเร็จเลย

ดิฉันถามต่อหน้าคุณมงคลกิจ แฟร์เราถามกันแบบต่อหน้า ครับ
อาจารย์จริงแล้วในกรณีการลื้อฟื้นคดี
ถ้าอย่างที่คุณมงคลกิจบอกนะคะว่าถ้ากระทรวงยุติธรรมรู้เรื่องสับวาปี
แล้วก็สงสัยครูอ๋องหรือเดี๋ยวเดี๋ยวฉันบวกบวกให้นะคะตั้ง
ตั้งแต่แรกแต่ว่ายื่นลื้อฟื้นคดีไปแล้ว

ยังไง ยังไงคะ? ถอยสิ
ก็จะไปเอาความเท็จขึ้นไปเบิกสารทำไมล่ะ

นี่ไงก็ถ้ารู้ว่าศัพท์เท็จเนี่ยถอยดีกว่าไหม
แต่เขาไม่ได้ใช้ศัพท์เนี่ยอาจารย์ถามซ้ำ ถึงไม่ใช้ศัพท์ก็เถอะ
แต่ประเด็นที่เขายื่นเนี่ยตอนยื่นเนี่ยเขาบอกสับเป็นคนขับบคห้าหกมุกดาหาร
ทีนี้เมื่อมุกดาหารมันก็ไม่มีศัพท์มันก็ไม่ใช่
ถ้ารู้แล้วเนี่ยเป็นผมนะเป็นผมนะไม่ก้าวล่วงนะ ครับ

เป็นผมผมถอยแถลงมาเลยจบไม่ดันทุลังให้มันเกิดความสับสนทางสังคม
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวฉันลองเอางี้ทางสังคมส่วนหนึ่งนะคะ
อันนี้เอาทางกระบวนการก่อนอาจารย์สมมุติว่ามี เข้าขั้นตอนการยื่น
คือตอนยื่นเนี่ยเขายื่นเขาอ้างว่ามีในศัพท์ขับรถบคห้าหก
เขายื่นพอยื่นปั๊บสารชั้นต้นเขาไม่สั่งหรอกนะ
เขาไต่สวนเบื้องต้นเขาส่งให้สารอุทธรณ์
กระบวนการสารอุทธรณพิจารณาแล้วเห็นว่าเออที่เขาอ้างเป็นพยานหลักฐานใหม่จริง
ก็น่าเชื่อก็ส่งกลับให้สารชั้นต้นทำการไต่สวนเต็มรูป
ทีนี้ถ้าตอนไต่สวนเต็มรูปเรารู้เนี่ยนะคนไม่รู้นะ
ผมว่าถ้าผมอยู่ในกระบวนการเนี่ยถ้ารู้ว่ามันไม่ไม่ใช่เนี่ยผมไม่เดินหน้าหรอก
ผมไม่เดินหน้า แต่ยื่นไปแล้วชักออกได้เหรออาจารย์
ได้ก็แถลงสารไปมันกระทบหนึ่งกระทบสังคมแล้วกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างรุนแรง
เอาแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติดึงออกไม่ไม่หนักกว่าเหรอคะ?
ไม่หนักหรอกก็กลับตัวได้ดิเราภาครัฐอะเราภาครัฐอะ
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ยื่นสับวาปีเข้าไปเนี่ยอาจารย์
มันเหมือนก็ยังตั้งหน้าตั้งตาเดินต่อไป

คนในกระบวนการยุติธรรมต้องไม่ทำอย่างนี้นะ

ความเห็นผมนะ ครับครับเป็นส่วนตัวส่วนตัว
เอาอย่างนี้อันนี้ความเห็นอาจารย์

คุยกันต่อหน้าอย่างนี้ดีจะได้เรียนรู้ร่วมกัน
ทีนี้คุณมงคลกิจตอนนั้นจังหวะนั้น

ขอบคุณมากวันนี้ที่มาพูดให้ฟัง
จริงเราก็อยากได้กระทรวงยุติธรรมนะ

คือแบบถ้ารู้แล้วว่าสับวาปีคือใคร
แล้วไม่ใช้บคห้าหกมุกดาหารยื่นเข้าไป
แล้วใช้พยานหลักฐาน
อันนี้เรียนอนุมานว่าก็อาจจะคลับคล้ายคลับคลาว่า

คือความจริงแล้วเนี่ยถ้าตีตามตัวบทกฎหมายเนี่ย

ตัวรถเนี่ยคือหลักฐานเดิมป้ายทะเบียนคือหลักฐานเดิม

แต่ณปัจจุบันนี้วิทยาการเราก้าวไกลไปมากพอสมควร
ถ้าเราตีตัวบทกฎหมายตามวักสองเนี่ย
คำว่าพยานหลักฐานใหม่กับการพิสูจน์ครั้งใหม่เนี่ย

มันก็จะอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนมากขึ้น

มันต้องชี้ให้ชัดว่าไอ้พยานหลักฐานเก่าเนี่ยมันเท็จก่อน

บอกได้แค่ไหนแล้วแต่เพราะว่ามันเป็นการทำงานภายในนะคะ

สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ยื่นชื่อสับวาปีเข้าไป
และไม่ได้ยื่นรถบคห้าหกมุกดาหารเข้าไป
แต่ใช้ยื่นบคห้าหกสกลนคร
ซึ่งใช้แล้วในสามศาล

มันมันรถรถเดิมทะเบียนแต่ว่ามันตรวจใหม่

คือ สมัยนี้ต้องอย่าลืมว่า สามสิบสี่ ปีที่แล้ว ตอนนั้นคุยกันไหมคะ
คนที่ร่างกฎหมายชุดนั้นช่วงนั้น
พลเอกเปรมตินสุรานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี
คนชุดนั้นไปหมดแล้วไม่อยู่แล้ว
แต่คนชุดนั้นร่างกฎหมายมาใช้ในปัจจุบัน สามสิบสี่ ปีเนี่ย

เพียงแต่ว่าคนที่วินิจฉัยต้องดูว่า

เขาเกิดในยุคสมัยใดในการวินิจฉัย

เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตีความกฎหมายแบบกว้าง
เพื่ออำนวยความประโยชน์ให้กับประชาชนมากขึ้น

อาจารย์ถ้าที่ฉันถามเกินกรอบที่ไม่ควรถามบอกนะ
คือเอาจริงนะคุณมงคลกิจตอนนั้นประเมินกันในทีมไหมคะ
ว่าไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษา
คือหลังจากที่สืบพยานเสร็จแล้วเนี่ย
ประเมินแล้ว ชั่งใจไว้แล้ว และทำใจไว้แล้ว

อาจารย์ถ้าดิฉันเกินกรอบอาจารย์บอกกลัวกลัว
คือที่ประเมินไว้มันมีหลายได้หลายลักษณะ
นะคะเรียนก็ขอความรู้จากคนที่อยู่ใน วงการเนี่ยครับ
คืออาจจะประเมินทำใจไว้ล่วงหน้า

เรารู้อยู่เต็มอกว่าสับวาปี
และบคห้าหกมุกดาหาร

ที่เราขอรื้อแล้วเราไม่ได้ยื่น
เราไปใช้บคห้าหกสกลนคร

ดิฉันเข้าใจว่าตรวจใหม่ในปีนี้นะคะ

คือต่อให้เราเบิกความในสับวาปีเข้าไป

สมมติต่างว่าเราไม่รู้ว่าเขาเบิกความเท็จใช่ป่ะ

เราหาวัตถุพยานที่ทำให้คนตายไม่ได้

ถ้าหาเจอก็คงก็คง

ต้องเดินหน้าต่อ อาจารย์ปรเมฆถามสั้นๆถามสั้นๆก่อนโฆษณา
เดี๋ยวมาเริ่มที่อาจารย์ต่ออาจารย์ปรเมฆเอาอย่างนี้นะคะ

ตำรวจนครพนมแจ้งความกลับ
คำถามคือหนึ่งในเจ็ดเนี่ยไม่มีชื่อครูจอมทรัพย์
เขาออกหมายเรียกเจ็ดคนนะคะไม่มีครูจอมทรัพย์
ถ้าเจ็ดที่ว่านี้ผิด ครูจอมทรัพย์โดนไหม?

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

คนเนี่ยมีที่เกี่ยวข้อง
กับคุณสับวาปีเนี่ยบวกเข้าไปอีกสามนะคะ
คือตัวคุณสับวาปีจันวาปีบุญเทิงวาปีเลิศวาปี

แล้วก็ถัดมาคือสามีครูนะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งคนคือคุณทัศนีหานพยักษ์คุณทัศนีเป็นคนสำคัญนะคะ

ว่าคือคุณทัศนีเนี่ยเกิดการให้การขัดกัน
ให้การขัดกัน เพราะฉะนั้นตั้งแต่พนักงานสอบสวนสารชั้นต้นสามสาร

เพราะฉะนั้นก็คือสารไม่ได้ให้น้ำหนักแล้ว

ทีนี้อาจารย์เจ็ดรายชื่อเนี่ยนะคะ
ครูอ๋องเนี่ยเป็นคนที่ใหญ่สุดของข่าวนี้เลยนะคะแล้วก็มีตัวสามีด้วย
แล้วก็อีกสี่คนที่นำสกุลวาปีแล้วก็คุณทัศนีหานพยักษ์ซึ่งเป็นพยาน
จริงแล้วในข่าวคือคนสำคัญแล้วเธอก็ยังยืนยันว่าเธอเห็นยังไงเธอบอกอย่างนั้น
เธอไม่ได้อยู่ในขบวนการกับเขาด้วย
คนที่ว่านี้ตอนนี้เนี่ยหมายเรียกเรียกครั้งที่สองมันมาหมายจับถูกไหม
เขาเรียกไปทำอะไร เรียกไปเป็นไปสอบหรือเรียกไปเป็นผู้ต้องหา ยังนะ
เขาเรียกไปสอบสวนเขายังไม่ได้ตั้งใครเป็นผู้ต้องหาโดยชัดแจ้ง
ที่ตำรวจยังไม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเพราะยังไม่ชัดแจ้งจนกว่าเขาจะสอบในเบื้องต้นให้ชัดซะก่อน
ซึ่งข้อหาเนี่ยถ้าภาษาเราคือแจ้งความเท็จเหรอคะ
ถ้าไปสอบแล้วได้ความว่า มันสมคบคิดกันทำอย่างนี้นะ
มันก็เป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จและแจ้งข้อความในคดีอาญาเป็นเท็จด้วย จึงอาจจะทำให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียหาย อืม เรียนเข้าเป้าเลยวันนี้คุณสับวาปีอะ ไปยอมรับอะ อาจารย์ อะไปยอมรับว่า ครับ ครับ รับ สารภาพรับ
ขบวนการนี้เขาจ้างคำถามคืออันนี้พอไหม?
คือคำรับแค่นี้ต้องสอบอื่นอีก
มีอีกคนนึงคนที่คนที่เป็นพยานที่คุณทัศนีไปกับคุณทัศนี
ค่ะชื่อคุณทองเรศ ค่ะ คุณทองเรศ
คุณทองเนธก็จะออกมายอมรับนะ ว่า คุณครูเคยมาติดต่อ

ก็มาติดต่อเราพูดแค่นี้ก่อนว่าคุณครูเคยมาติดต่อเกี่ยวกับการให้การในคดีนี้

คือเราบอกว่าศัพท์เนี่ยมาให้การเท็จอย่างนี้แค่นี้
ถ้าฟ้องและเขารับสารภาพก็ลงโทษได้นะ
แต่เดี๋ยวนี้ตำรวจเวลาเขาทำเขาต้องทำให้รอบครอบ

แต่ต้องเอาพยานหลักฐานอื่นมาประกอบ
เพื่อให้เห็นว่าคำรับสารภาพนั้นตรงตามความเป็นจริง
คือที่ถามอาจารย์คือต่อให้คุณสับวาปีเขาไปยอมรับ
ว่าเขาอยู่ในขบวนการโดนจ้างนี้จริงเนี่ย
ก็ไม่ได้แปลว่าคดีนี้ง่ายแล้วจบแล้วไม่ใช่
ไม่ง่ายยังยิ่งคดีนี้ยิ่งต้องยาก
เขาจะขุดคือฟังดูตำรวจเขาจะขุด

ทีนี้ ภรรยาคุณสับให้สัมภาษณ์นักข่าว

ทีนี้พอพาดพิงเนี่ยไปที่ครูอ๋องเนี่ยเป็น
เป็นตัวละครใหญ่สุดของตอนนี้ที่โดนแจ้งความนะคะ
อาจารย์เรียนข้ามช็อต

ว่าถ้าเขาสอบแล้วตั้งข้อกล่าวหาแล้วสมมุติ ว่าถึงชั้นศาล
แบบนี้ถึงครูจอมทรัพย์ไหม
ผมว่าถึงนะ ถึง
คือการที่นายศัพท์ขึ้นไปบนศาลและจ่ายเงินค่าเสียหายเนี่ย
มันไปได้ยังไงมันเชื่อมโยงได้ยังไง
แล้วถ้าครูอ๋องเป็นคนเกี่ยวข้องถ้านะ
ถ้าครูอ๋องเป็นคนต้นคิดเรื่องนี้
ทำไมมันปรึกษาใคร

ไม่ต้องถามคุณครูจอมทรัพย์เลยเหรอ?

ครูอ๋องมีอะไรกับเรื่องนี้อะ
ตักกะผมบอกว่าอยู่ตรงตักกะโลจิกด้วยกันว่า
ทำไมครูอ๋องถึงมาทำ
แล้วทำไมสับวาปีถึงโผล่ขึ้นไปบนศาล
สับวาปีไม่ควรจะรู้เลย
ตัวเองอยู่มุกดาหารจะมารู้คดีตรงนี้ได้ยังไง

มันขาดตักกะความเชื่อมโยงทั้งหมด

แต่ว่าถ้าดูในแง่ทางการพิสูจน์หลักฐาน
มันขาดตักกะของความสอดคล้องต้องกัน

ครูอ๋องเขาก็บอกว่าเขาเคยเห็นรถเห็นที่ไหน

ทำไมตำรวจไม่เรียกครูจอมทรัพย์คะอาจารย์

ให้พยานทุกอย่างมันเคลียร์คือ
คือบ้านเราเนี่ยนะการดำเนินคดีมันเสียอยู่อย่างเดียว
รีบทำและพยานไม่ครบ
แต่คดีนี้ผมเข้าใจว่าเขาจะทำพยานให้ครบ

จึงเรียกผู้ต้องหามาแจ้งข้อกล่าวหา

กำลังจะบอกว่าอาจารย์ถ้าจะเชื่อมไปถึงครูจอมทรัพย์เนี่ย

ตอนนี้มันก็เชื่อมได้ไงทำไมถึงยื่นคำร้อง
ใครเอาเรื่องนี้มาให้คุณครูจอมทรัพย
ยื่นคำร้องว่านายศัพท์เป็นคนขับรถ

แต่ทีนี้ใครล่ะมันคนแนะนำตรงนี้นี่
หรือใครแนะนำมาหาท่านท่านรองประหลัด
มันต้องมีตัวละครอีกตัวหนึ่ง

อันนี้ตั้งคำถามหรือรู้เนี่ยเอาจริงค่ะ
ตั้งคำถามผมมองในแง่ดีไง
ผมมองว่าเพื่อนผมเนี่ยประหลัดกระทรวงรองประหลัดกระทรวงดุษฎี

มันต้องมีตัวเชื่อมโยงเพื่อเอาข้อมูลทั้งหมด
มาให้ท่านรองประหลัดท่านดุษฎีก็เพื่อนผมเหมือนกัน
ใช่ไหมเดี๋ยวที่บอกว่าเพื่อนเพื่อนเคยเล่าให้ฟังไหมใครเชื่อมโยง
ไม่เล่าไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอเพื่อนเรียนวปอ.
แต่ว่าเราก็บอกเห็นไหมผมถามว่าแล้วใครมาหาท่านรองประหลัด
ใครเป็นคนตั้งเอาข้อความเท็จมาให้ท่านเนี่ย
อาจารย์ เอาอย่างนี้นะถ้าเราใช้น้ำหนักนะคะ
ถ้านะถ้า ถ้าครู จอมทรัพย์รู้เห็นถ้านะ ถ้าครูจอมทรัพย์รู้เห็น ถ้า ถ้า อืม
มันเสี่ยงไปนะเพราะคุณครูเองเขารับโทษมาแล้วนะ

แล้วถ้าได้กลับเข้ารับราชการคุ้มไหม?

มันต้องดูหลายช็อตมันมีองค์ประกอบเยอะ
ชอปคที่ขาดไปก็ได้เงินเดือนที่ไม่ได้รับก็จะได้
แล้วทำงานต่อไปมันได้สักเท่าไหร่แล้วเนี่ย

ในแง่ของในแง่ของเหตุและผลในส่วนของเหตุจูงใจ
ลำพังเนี่ยนะถ้าคุณครูจอมทรัพย์ทำเนี่ย
ไม่ใช่แค่ต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์หรอก

ข้อหาประมาทเนี่ยไม่เป็นไรรับราชการได้
แต่ข้อหาหลบหนีไม่แจ้งเหตุเนี่ย
ไม่มีข้อยกเว้นให้เข้ารับราชการ

คือเรียนถามในแง่ของมุมมองของ
จะเชื่อมโดยตะกะของกฎหมายนะคะอาจารย์
คนที่จะเชื่อมแล้วไปถึงครูจอมทรัพย์ได้หนาแน่นที่สุดเนี่ยนะ

ถ้าสมมุติจะมองด้วยตักกะถ้าจะมองอย่างนักกฎหมายนะคะ
ซึ่งดิฉันไม่ได้เรียนมานะ
จะเป็นครูอ๋องกับสามีถูกไหม

ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมุติเขาจะสอบแล้วเชื่อม
ต้องไม่ใช่คุณสับวาปีเพราะคุณสับวาปีกลับไปกลับมาแล้ว
คุณศัพท์เนี่ยเป็นตัวประกอบ
ตัวหลักเนี่ยจะเป็นครูอ๋องหรือเปล่าผมไม่รู้
แต่ใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงที่สุด
ส่วนสามีคุณครูจอมทรัพย์เนี่ย

เพราะท่านไม่ค่อยเคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
คืออันนี้คือที่เราอ่านรายชื่อคุณผู้ชมฟังนะคะ
แม้ว่าข่าวจะออกมาแล้วแต่เราขอยืนยันอีกที
จากโฆษกของเรื่องนี้ของทางตำรวจนะคะ
ก็เลยแบบอ่านชื่อนี้แบบได้
อย่างชัดเจนว่าจะมีน้ำหนักเชื่อมโยงแบบไหน

จริงแล้วถ้าตำรวจจะสอบเรื่องนี้แล้วบอกว่ามีขบวนการ

มีศัพท์วาปีมารับผิดแทนครูจอมทรัพย์

คงไม่อยากจะให้มีการลื้อฟื้นรอบสองละมั้ง

ผมบอกว่าคดีเนี่ยนะเราเราชอบนึกว่าคดีต้องทำเร็ว
คดีเนี่ยจริงโดยหลักการของคดี
ทำให้เสร็จภายในอายุความ

คดีหลายคดีที่จับได้ณเวลานี้

ได้พยานหลักฐานแน่นหนาแล้วถึงจับ

เขาไม่มีแล้วยอมรับความจริงดิ
ก็ต้องสอบให้ชัดเอาตัวผู้ต้องหาตั้ง
แล้วสอบพยานครบแล้วไปเอาตัวมาดำเนินคดี

ถ้าคดีที่มันกดดันทางสังคมของบชนส่วนใหญ่จับก่อน

ฉันจะกลับมาถามคุณมงคลกิจเป็นท่านแรกนะคะว่า
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปี

ทราบเรื่องคุณสับวาปีใช่ไหมคะ
แล้วก็สงสัยครูอ๋อง
คำถามคือตั้งแต่ต้นปี
แล้วตลอดกระบวนการไต่สวนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะคะ

กระทรวงยุติธรรมสงสัยครูจอมทรัพย์ไหม

จนเป็นการพูดถึงแค่การรื้อฟื้น

แต่ว่าจริงแล้วคดีที่ย้อนกลับไป
คือการเสียชีวิตของคุณเหลือ
บำรุงนะคะมีคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนั้น
ทีนี้เนี่ยพอมันถูกตัดตอนปุ๊บ

เคยมีการไปสัมภาษณ์คนในครอบครัว

คุณครูถูกตัดสินแล้ว

เอาจริงตอนนั้นกระแสสังคมมีมาก

ก็จะมีคนเห็นด้วยเอาใจช่วย

กระแสแรงมากเรื่องนี้
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเรียนชวนคุณมงคลกิจย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าตอนนั้นเรารู้เรื่องสับวาปีใช่ไหมในคณะทำงาน เราสงสัยครูอ๋องนะคะซึ่งเป็นเพื่อนครูจอมทรัพย์

เอาแค่สองคนนี้เราสงสัยถึงครูจอมทรัพย์ไหมคะ?
ในส่วนของการทำงานร่วมกัน

ถ้าถ้าสงสัยเนี่ย

ถ้าเราตั้งมั่นว่าเราจะช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์
เราก็ต้องคิดว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อน
ถ้าเราคิดว่าเขาเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์

ตอนที่จะยื่นพยานหลักฐานใหม่

เราเชื่อว่าทำให้ครูจอมทรัพย์บริสุทธิ์

ไม่ใช่แล้ว และเราสงสัย
ครูอ๋องซึ่งตอนนั้นต่อให้ถึงตอนนี้เรายังไม่สรุปว่าเขาผิดหรือไม่ผิดก็แล้วแต่มีอีกคนนึงแล้วและเป็นเพื่อนครูด้วย ตอนนั้นน่ะทีมทำงานของกระทรวงอะค่ะ คุยกันถึงแบบเอ๊ะเริ่ม เอ๊ะมัน คือมันสงสัย

ช่วงนั้นต้องมาทำเรื่องรถก่อน

คนที่ทำงานหนักที่สุดในการทำงานของกับกระทรวงยุติธรรมเนี่ยคะ

ไม่หมายถึงคนที่ช่วยหาพาไปสอบพยานไปดู
ฐานไปลง พื้นที่ ตอนนั้นครูเขามาดำเนินการด้วยตัวเองนะ

ครับเพราะว่าครูออกจากคุกมาประมาณเกือบสองปีแล้ว

ซึ่งครูครูเป็นคนดำเนินการเอง เป็นคนมายื่นเอง

ในระหว่างหลายวันหลายสัปดาห์ที่เป็นข่าวแรงขึ้นมา
ช่วงต้นปีใช่ไหมฮะ ใช่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยค่ะ
ครูพูดถึงสับวาปีให้ ได้ยินไหม ก็แทบแทบไม่ได้พูดถึง

ก็แทบไม่ได้พูดถึงเพราะผมส่วนตัวผมไม่ได้ถามแกเรื่องนี้ไม่ได้ถาม

คือมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคือคดีนี้มันกลายเป็นคดีที่มันมีความรู้สึกร่วมเยอะนะ

ดิฉันก็ถามไปลำบาก เพราะมันมันมี อารมณ์ความรู้สึกร่วม เยอะ ไม่เป็นไรถามมา ถาม ตรงๆนี่แหละ
คือถ้าดูแบบนี้เอาถ้าดูแบบนี้แล้วตำรวจค่อยเลาะจากรอบนอกเข้าแบบนี้เนี่ย

มันเพราะว่าถ้าถ้ามันไม่มีถ้าครูจอมทรัพย์ไม่รู้เรื่องในศัพท์เนี่ย

ในศัพท์นี่เป็นเป็นตัวประกอบไม่ใช่ตัวตัวตัวประกอบที่สำคัญ
ตัวประกอบที่สำคัญที่ก่อให้เกิดเรื่องนี้
ถ้าไม่มีในศัพท์ถามว่าจะเอาอะไรมายื่น

จะรู้ถึงขนาดไหนนี่อีกประเด็นนึง

มันก็เริ่มมองเห็นภาพ

แล้วท่านสวท่านก็ไปเคย

ว่ามันมาคุยกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

ไปกันเจ็ดแปดคนไปที่บ้านแล้วคุยอย่างนี้
อย่างนี้อันนี้เราก็ห่วงไง

เพราะว่ามันทำมาตลอดแล้วไง
อาจารย์เอาอย่างนี้นะคะดิฉันตั้งสมมติฐานว่า

ถ้าครูจอมทรัพย์ไม่รู้เลยจริงนะ

แต่ถ้าแวดล้อมเป็นแบบนี้
แล้วเขาพิสูจน์หกเจ็ดคนว่าผิดเนี่ย

เรียนเข้าใจอาจารย์กำลังจะบอกว่าตะกะมันไม่ไปด้วยกันใช่ไหม

การมันก็แค่นั้นแหละ ถูกไหมล่ะ
แต่ทีนี้โดยข้อที่จริงไม่พูดพูดข้อกฎหมาย
ครูไม่รู้จริงแต่คนแต่คนอื่นถูกพิสูจน์ว่าผิดเนี่ย

ครูจอมทรัพย์ก็ต้องพิสูจน์ว่าครูครูไม่ทราบ
แต่คุณครูจอมทรัพย์จะอธิบายอะไรกับนายอ๋อง
หมายถึงกับเพื่อนของครูจอมทรัพย์
มันทำทำไมมันถึงเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไง
นายอ๋องมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับคุณครูอย่างไร
อาจารย์คะในวงการว่าความกฎหมาย
กระบวนการตัดสินของศาลเนี่ยแบบนี้มีเยอะไหม?

ใหม่กระบวนการ สร้างพยานหลักฐานเท็จมีเยอะไหมค่ะ
ถ้าถามว่าเวลาเขาทำคดีกันใช่ไหม
มันก็มีบ้างเขาเรียกตกแต่งพยาน
อย่างพยานเนี่ยผมผมไม่ได้ว่านะ
แต่สมมุตินะอย่างคุณทัศนีเนี่ย
คุณทัศนีเนี่ยตอนให้การตำรวจไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าผู้ชายขับ
พอมาเบิกความในศาลมันมีผู้ชาย
อันนี้ถามว่าเท็จไหมไม่เท็จ
ไม่เท็จแต่ในฐานะที่ผมเคยเป็นทนายอยู่ห้าปีเนี่ย
ถ้าผมเป็นทนายเมื่อพยานบอกว่าคนขับเป็นผู้ชายแล้วไม่เท็จ
ขณะที่ลูกความผมเป็นผู้หญิงเนี่ยผมก็จะชะล่าใจ

แต่มีพยานที่เห็นรถจริงเนี่ย
เบิกความเพิ่มเติมจากคำให้การชั้นสอบสวน
ว่ามีผู้ชายลงมาดูท้ายรถเป็นผู้ชาย
ถ้าผมเป็นทนายของคุณครูจอมทรัพย์เนี่ยนะ
ในเมื่อเขาฟ้องว่าผู้หญิงขับแต่กลายเป็นผู้ชาย

แต่ตรงนั้นเราลืมนึกไปเรื่องหนึ่ง

ชนข้างหน้าแล้วทำไมผู้ชายคนนั้นเดินมาดูข้างหลัง

หมดเลยไม่มีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันอย่างเป็นเหตุเป็นผล

การที่คุณทัศนี
มาเพิ่มคำเบิกความ คุณทัศนีหานพยักษ์เนี่ยที่ ถือว่าเป็นพยานเก่าด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็ให้การกลับไปกลับมาที่ศาล
หนักแล้วเนี่ยคุณทัศนีก็ยิ่งเป็นกุญแจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ของข้อสงสัยในการสู้คดีใช่ไหมใช่อีตอนมาเติม

มาเติมผู้ชายโอเคผมบอกว่าตอนมาเบิกความในศาลชั้นต้น
เธอบอกว่าเป็นผู้ชายลงมาเดินโอเคตรงนี้ตรงนี้ไม่เท็จ
ความนี้ยังไม่เท็จนะครับแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ใช่

ขอนิดเดียวขอนิดเดียวเดี๋ยวเลยคุณคุณมงคลกิจคะตอนคุณทัศนียืนยันว่าเป็นผู้ชายขับรถเนี่ยนะคะ
แล้วตอนนั้นทางทีมทำงานของกระทรวงเนี่ยรู้แล้วว่าสับวาปีโกหกอะ
เราเชื่อทัศนีไหม มันขัดกันอยู่ มันขัดกันอยู่ อ่า
เรารู้สึกได้ว่าทัศนีให้การขัดกัน
คือเราประเมินว่าในศัพท์เนี่ยอาจจะไม่ใช่
แต่อาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเป็น บุคคลที่สามอีกคนนึง อีกคนนึง อืมโอเค
ก็อาจจะยังเป็นผู้ชายอยู่อย่างนี้ที่เป็นผู้ชายอยู่
ครอบครองบคห้าหกมุกดาหาร
เราประเมินว่าอย่างนั้นแต่เราหารถไม่เจอ

คิดแค่นั้นแต่มันไม่มีเวลาที่เพราะมันเหมือนทีม

งบประมาณของกระทรวงยุติธรรมมันจำกัดนะ

คือสมมุติถ้าไปตรวจสอบต้องตรวจสอบย้อนไปด้วยว่า
คดีต่างที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
สั่งฟ้องอายการสั่งฟ้องแล้วไปที่ศาลชั้นต้น
อุทธรณ์แล้วดีกายกเนี่ย มีการฟ้องร้องกลับไหม?

เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่กล้าทำงานนะ

เพราะฉะนั้นต้องคิดสองมุมต้องคิดสองมุมอ่า
คุณมงคลกิจเอางี้สุดท้ายก่อนมาปิดท้ายที่อาจารย์
คุณมงคลกิจตอนนี้พอหลังจากวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนออกมา
อันนั้นยังไม่ไฮไลท์เท่าหลังจากสิบเจ็ดพฤศจิกายน
มาจนถึงวันนี้ที่มีการออกหมายเรียก

แม้กระทั่งไม่รู้ว่าจะถึงครูจอมทรัพย์หรือเปล่าด้วยนะคะ
คดีนี้เนี่ยเอาความรู้สึกคุณมงคลกิจ

ผมประเมินว่าถึงสุดท้ายเนี่ยเขาต้องออกหมายเรียกครูจอมทรัพย์
แล้วครูจอมทรัพย์จะต้องชี้แจงให้ได้ว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างไร
เพราะตอนนี้อีกสักพักเดี๋ยวตำรวจเขาก็คงไปเอาบันทึก
ตอนที่ครูอ๋องไปเจอครูจอมทรัพย์ที่เรือนจำ
แล้วมีการคุยกันแต่ละครั้ง
แต่อย่างว่าตอนนั้นก็ไม่ได้สงสัยหมายถึงว่าไม่ได้สงสัยครูอ๋องมากขนาดจะย้อนกลับไปเช็คตัวครูอ๋องและครู จอมทรัพย์ใช่ไหม แล้วแล้ว ถ้าถาม ถ้าถาม วันนี้ล่ะมันไม่มันไม่ได้มีเวลา ขนาดนั้นไง ใช่ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ ตอน นี้ตอน นี้จะไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ไม่จำเป็นเป็นเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ไม่ไม่เอาเอาใจ
คนทำงานด้านเนี้ย คิดว่า คิดว่าน่าจะเจออะไรไหม เอ่อต้องขึ้นอยู่กับว่าที่เรือนจำเนี่ย
มีเครื่องบันทึกการสนทนากันไหมณวันนั้นแล้วยังเก็บข้อมูลหลักฐานนั้นไว้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่า

ไม่มีเพราะเป็นโทรศัพท์แบบบุโลทั่งมาก

คิดไหมว่าคดีนี้เนี่ยต้นทุนสูงมาก

ไม่ได้ตัวเงินนะคะเราเข้าใจกันนะว่าหมายความว่าอะไร

คิดไหมว่ามันต้นทุนสูงมาก
ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะ
ทั้งฝ่ายที่เพราะต้องอย่าลืมว่าคนที่เกิดมาจนตายเนี่ย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีบ้างถูกป่ะ
เป็นผู้ถูกกล่าวหาบ้างเป็นจำเลยบ้างเป็นโจทย์บ้าง
เราก็จะได้เรียนรู้ว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ถ้าสู้กันแบบเต็มๆแล้วก็ด้วยพยานหลักฐาน

เจ้าที่พนักงานสอบสวนพิสูจน์หลักฐานก็

ที่จะทำให้ในการพิสูจน์หลักฐานแต่ละอย่างเนี่ย

นิติวิทยาศาสตร์ในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ย

แล้วก็ข้อกฎหมายในการเปิดกว้าง

ตอนที่มีการคุยกันระหว่างท่านดุษฎี

ก็คือตำรวจกับกระทรวงยุติธรรมคุยกันตอนนั้นเนี่ย

รู้เรื่องศัพท์ แล้วสงสัยครูอ๋องเนี่ย

แล้วเอาพยานหลักฐานมาแลกกัน

สุดท้ายปิดท้ายที่อาจารย์ปรเมฆค่ะ

สรุปคดีนี้ยังไงคะ?

แต่ว่าไอ้กระบวนการหลังจากการลื้อฟื้นคดี

มันคงจะต้องเดินต่อไปเพื่อเพื่อ

เพื่อรักษากระบวนการยุติธรรม

คดีเพื่อมาถึงสารดีกาเนี่ยนะ

คดีหลายคดีไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยาน

ที่พอพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้กระทำ

ทัศนคติเก่าเราคือต้องมีประจักษ์พยาน

หมดเวลาของเราวันนี้นะคะ
พรุ่งนี้พบกันทุ่มตรงสวัสดีค่ะ